เรามาต่อกันอีกหนึ่งประเด็นซึ่งเป็นเรื่องสำคัญสำหรับนักลงทุนไทยที่จะไปลงทุนในกลุ่มของประเทศอาเซียนนะครับ
ข้อตกลงนี้คุณผู้ชมนับว่าเป็นข้อตกลงที่จะสร้างเขตการค้าเสรีใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
และเวียดนามเองนะครับก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ข้อตกลงนี้จะมีผลบังคับใช้
แล้วก็จะเป็นการกระตุ้นเรื่องของการส่งออกของเวียดนามได้เป็นอย่างดีด้วย

กับคุณธาราบดีซึ้งอริชัยวิทย์ครับเป็นผู้จัดการทั่วไปธนาคารกรุงเทพ

ครับสวัสดีครับ
ว่าอีกประมาณหนึ่งปีหรือว่าหนึ่งปีครึ่งรับจากนี้
ข้อตกลงนี้จะมีผลดีผลเสียอย่างไร
บ้างครับ ก็ข้อตกลงอันนี้นะครับผมคิดว่าจะมีผลดีกับประเทศสมาชิก
ก็ตามในประเทศเขาเนี่ยที่ส่งออกไปตลาดหลัก
อย่างเช่นอเมริกานะครับจะได้รับภาษีนำเข้า
แล้วถ้าเรามาดูเนี่ยครับใน สิบสอง ประเทศเนี่ยที่เป็นสมาชิกเนี่ย
ประเทศที่มีต้นทุนการผลิตที่ถูกที่สุดในในกลุ่มก็คือเวียดนามครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เวียดนามเนี่ยเนื้อหอมมาก จากการที่จะได้สิทธิสิทธิประโยชน์ตรงนี้
ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนนะครับที่ตอนนี้ส่งออกไปอเมริกาเป็นตลาดหลัก
ก็พยายามที่จะมาตั้งโรงงานที่ประเทศเวียดนามครับ
ผมคิดว่าคงไม่มีผลครับแต่เป็นการบูรณาการมากกว่า
ที่จะส่งออกไปที่อเมริกาหรือสมาชิกเนี่ยจะต้องมีมี upstream สินค้าใน upstream บางตัวที่ผลิตในประเทศนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
สินค้าไทยบางตัวเนี่ยถ้าผลิตที่เมืองไทยเนี่ยก็ไม่สามารถส่งไปเวียดนามแล้วส่งไปขายอเมริกาได้
เศรษฐกิจของเวียดนามเองจะเติบโตได้ไหมฮะ
ครึ่งปีก็โตไปแล้ว ห้าจุดเจ็ด นะครับการ
การลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยโตถึง หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
และการส่งออกเนี่ยก็เป็นบวกถึง หกเปอร์เซ็นต์จากเป้า สิบเปอร์เซ็นต์ปีนี้ครับ
และปีนี้จะเป็นปีแรกถ้าเกิดเวียดนามสามารถโตได้ สิบเปอร์เซ็นต์
การส่งออกเขาจะเริ่มแซงเมืองไทยครับ ครับครับ

อุตสาหกรรมไหนที่เราควรจะน่าลงทุนที่เวียดนามครับ

อย่างเช่นญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งอเมริกาเนี่ยนะครับ

ซึ่งตอนนี้รายใหญ่ของเมืองไทยก็มาเกือบหมดแล้วนะครับ
อุตสาหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อเจาะตลาดเวียดนาม
เพราะเวียดนามเองเนี่ยตอนนี้เศรษฐกิจก็กำลังดีมาก
เป็น สามสิบ ล้านคนภายใน ห้าถึงสิบ ปี เพราะฉะนั้นต้องการบริโภคสินค้าเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลครับ
ซึ่งเวียดนามเนี่ยก็มีการเกษตรเยอะ ผมคิดว่าตอนนี้เราพิจารณาเวียดนามได้ทุกตัวเลยครับ
ครับคุณธาราบดีมีข้อแนะนำสำหรับผู้ประกอบการไทย
ว่าโอกาสของเราที่จะเข้าไปเวียดนามนั้นมีมากน้อยแค่ไหน
และเราต้องเตรียมพร้อมตระหนักอย่างไรบ้างก่อนจะไปลงทุนที่เวียดนามครับ
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเวียดนามต้องการเป็นอย่างมาก
คือการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเขานะครับ แล้วเขา
และต้องยอมรับว่าสินค้าไทยในเวียดนามวันนี้เป็นสินค้าที่เขานิยมมาก
เนื่องจากว่ามีราคาที่เขาสามารถซื้อได้แล้วก็รสนิยมใกล้เคียงกัน
เพราะฉะนั้นสินค้าไทยเนี่ยเป็นที่นิยมมากนะครับ ครับ
แล้วคิดว่าถ้าเกิดอยู่เมืองไทยมีต้นทุนการผลิตที่แพง
ผมคิดว่าเวียดนามน่าจะเป็นทางเลือกที่ลดต้นทุนผลิตได้ดี
ส่วนการเตรียมพร้อมเนี่ยครับไม่ต้องทำอะไรมาก
ครับแค่ แพ็คกระเป๋าแล้วก็อีเมลมานัดผมแล้วผมจะแนะนำให้หมดทุกอย่างครับ
แบบนี้ถือว่าเวียดนามกำลังเป็นคู่แข่งสำคัญของไทยอีกประเทศหนึ่งถูกต้องไหมฮะ
ก็เป็นคู่แข่งที่สำคัญมากครับใช่ครับ
ครับครับแล้วถือว่าเป็นโอกาสทองของคนไทยเองที่จะเข้าไปลงทุนเวียดนามตอนนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะเวียดนามนอกจากจะส่งออกเนี่ยเติบโตเป็นอย่างดีเนี่ยนะครับ
ในอนาคตเนี่ยห้าถึงสิบปีเนี่ยการส่งออกเขาเนี่ยประเมินว่าจะเป็นสองเท่าของเมืองไทยวันนี้
และในขณะเดียวกันการบริโภคในประเทศเนี่ยก็มีการเติบโตเป็นอย่างมาก
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าจะเอาทั้งเจาะตลาดเวียดนามรวมถึงส่งออกนี้ได้หมดเลยครับ ครับ
คุณธนบดีมีคิดว่าตอนนี้เราควรจะมีอะไรต้องระมัดระวังหรือว่าต้องพึงระวังเอาไว้
ถ้าเกิดว่าเราจะไปลงทุนไปขยายธุรกิจที่เวียดนามต้องมีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษบ้างไหมฮะ ก็ตัวแรกเนี่ยครับ
ก็คือว่าเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่มีกฎหมายกฎเกณฑ์อะไรเนี่ยเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วอะไร
เราฐานะนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเราต้องระมัดระวังอย่างมากและดำเนินเอ่อ
แล้วตัวที่สองคือว่าเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่ยาว สามพันสามร้อย กิโลนะครับ
มีประชากรในภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เนี่ย

เพราะฉะนั้นสินค้าของเราเนี่ยที่จะไปบุกประเทศภาคไหนเนี่ยมันไม่ได้

มันก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะประสบความสำเร็จในภาคเหนือ
และตัวสุดท้ายก็คือว่า ผมคิดว่าจะต้องมีการเตรียมพร้อม
จะสามารถช่วยชี้แนะได้ทุกประการได้ทุกอย่างครับ

คุณธาราบดีซึ้งอดิชัยวิทย์นะครับ
เป็นผู้จัดการทั่วไปธนาคารกรุงเทพสาขาเวียดนามสายตรงโฟน